แต่ว่าสำหรับเรื่องของลอตเตอรี่ยังไม่จบนะไม่ได้มาแนะนำอะไรนะ
แต่จะบอกว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วอยากซื้อเป็นโคต้าขายลอตเตอรี่แบบนี้
คุณผู้ชมระวังหน่อยเพราะว่ามีสาวแสบเนี่ยนะคะหลอกขายโคต้าลอตเตอรี่นะคะ
ปรากฏว่าพอมีลูกค้ามาสั่งสั่งซื้อไปเขาส่งเป็นพวกสบู่เป็นอาหารเสริมมาให้แทนนะคุณผู้ชม

แต่ล่าสุดค่ะตำรวจกองปราบเนี่ยได้รวบตัวคนร้ายนี้เอาไว้แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบค่ะได้จับกลุ่มนางสาวชะนันชิดาอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตามหมายจับสารจังหวัดลมศักดิ์และสารอาญาพระขนง
ในข้อหาช่อกงประชาชนที่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่น
จับได้ที่ซอยจรรย์สนิทวงสามสิบห้าแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
การจับกลุ่มนี้สืบเนื่องมาจากผู้ต้องหารายนี้
ได้โพสต์เฟซบุ๊กอ้างว่าเขาขายโคต้าสลากินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่
ตามกลุ่มรับซื้อลอตเตอรี่ต่างก็มีคนหลงเชื่อค่ะ
หลายคนเลยนะคะติดต่อสั่งซื้อโอนเงินไป
นับสิบรายตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนนะคุณผู้ชม
ถ้าพูดถึงเวลากำหนดส่งสินค้าค่ะผู้ต้องหารายนี้กลับส่งซาบู
ครีมบำรุงผิวอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน
บางรายได้รับกางเกงหรือว่าของใช้ต่างไปก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยค่ะ
จากนั้นเขาก็ปิดเฟซบุ๊คและช่องทางการติดต่อสื่อสารอื่น
ลบนี้หายไปผู้เสียหายรู้ตัวแล้วว่าโดนหลอกแน่
ก็เลยกระจายตัวกันแจ้งความตามพื้นที่ต่างๆจนกระทั่งมีการออกหมายจับนี่แหละค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วทำอะไรเอาไว้ก็ต้องรับโทษตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะคะ
เบื้องต้นสอบสวนนางสาวชะนันชิดาเธอให้การยอมรับสารภาพค่ะ
อ้างว่าที่เกาะเหตุเนี่ยก็เพื่อต้องการหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
รวมไปถึงหาเงินไปใช้หนี้ด้วย ก็เลยถูกตำรวจแจ้งข้อหาตามหมายจับนะคะ
ก่อนนำตัวส่งสพลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เพิ่มเติมนะถ้าเกิดว่าใครต้องการจะสอบถามแจ้งบ่อแส
คนที่แอบอ้างว่าจัดหาลอตเตอรี่ให้ได้ค้าขายเกินราคาแบบนี้โทรไป
สายด่วนของกองสลาก ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า นะครับ